ไปที่ข่าวนี้ฮะฝ่ายสืบสวนสอนอดินแดงตามจับคนร้ายที่ไปเข้าไปในคอนโดของชาวต่างชาติเขาว่า
แต่ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปหรอกนี่ดูกล้องวงจรปิด

ครับกล้องวงจรปิดของคอนโดมิเนียมหรูแห่งหนึ่ง
จับภาพผู้ชายผมสั้นสวมเสื้อสีขาว
คนนี้กางเกงขาสั้น รองเท้าผ้าใบ
เดินอยู่บนชั้นสี่ของคอนโดมิเนียมขึ้นไปยังไงเนี่ย
แล้วเดินไปเปิดประตูแต่ละห้องแต่ละห้องแต่เปิด
แต่ คือเปิดไม่ได้นะฮะไปเปิดได้ไงเขาล็อก
จากนั้นก็เดินไปยังบันไดหนีไฟแล้วขึ้นไปชั้นห้า
ทำแบบนี้นะครับแล้วก็พบว่าห้องเลขที่ แปดแปดเก้าทับห้าสองแปด ไม่ได้ล็อกสิครับห้องนี้
คนร้ายเปิดเข้าไปไม่นานก็เดินออกมาจากห้องดังกล่าวแล้วก็หนีไป
เข้าไปไปเจออะไรล่ะนะฮะหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายและนิติบุคคลของคอนโดเนี่ย
นำหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สนดินแดง
ต่อมาชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูลจนรู้ว่าผู้ก่อเหตุชื่อ
นายสุรศักดิ์ผู้ทออายุสามสิบเก้าปีนี่นี่ห้องนี้ไม่ได้ล็อก
ก็เลยเปิดเลยนะฮะนำกำลังไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพักอยู่ที่ย่านสาธรณ์นะ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวน นางกมลทิพย์ขอสงวนนามสกุลนะครับ
อายุสามสิบปีเป็นกรรมการของนิติบุคคลคอนโดมิเนียมแห่งนี้
เล่าบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวคุณนักข่าวมันเกิดขึ้นสิบสามพฤษภาคม
เวลาประมาณตีสามครึ่ง คนร้ายบุกเข้าไปในห้องของนายเหวนหลง
อายุสามสิบสามปีนะฮะเขาเป็นชาวจีนครับห้องไม่ได้ล็อก
คนร้ายเดินเข้าไปในห้องเลยแล้วก็ลื้อค้นสิ่งของ
ระหว่างนั้นเองครับในเหวนผู้เสียหายอยู่ในห้อง
คือคนร้ายก็เห็นนะแต่ก็ไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวตกใจอะไร
ก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่ในห้องจากนั้นคนร้ายนะครับ
ก็เดินจากไป โดยไม่ได้เอาทรัพย์สินไม่ได้ทำลาย
ทำร้ายเจ้าของห้องเลย ทั้งนี้ระหว่างที่ก่อเหตุนะ
คนร้ายมีอาการคล้ายเมาสารเสพติดครับ ส่วนในเหวนเนี่ยนะฮะผู้เสียหาย
เล่าบอกว่าหลังจากตำรวจคุมตัวคนร้ายได้แล้ว
เขาก็รู้สึกโล่งใจแล้วก็ปลอดภัย
แต่พี่พี่ต้องนี่ถ้าพี่ฟังภาษาไทยได้พี่ต้องล็อกประตูนะ
ก็ขอบคุณตำรวจสนดินแดงนะครับที่ทำงานอย่างรวดเร็ว
เบื้องต้นนายสุรศักดิ์ผู้ต้องหารับสารภาพว่า
คือบุคคลในภาพของกล้องวงจรปิดจริงและเข้าไปก่อเหตุจริง
พนักงานสอบสวนนะครับจึงแจ้งข้อหา
บุกรุกเคหสถานในยามวิการแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปครับ